ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนบ้านบอกว่าทนไม่ไหว

ที่จังหวัดตากนะคะมีพ่ออายุสี่สิบ
ชอบกินเหล้าเมาแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายทั้งภรรยาตัวเองแล้วก็ทั้งลูกของตัวเอง
ภรรยาทนไม่ไหวหอบข้าวหอบของหนีออกไป
พ่อก็เลยทำร้ายลูกประชดภรรยา
เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านบอกไม่ไหวแล้วตำรวจช่วยหน่อยเถอะ
นี่นะคะที่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่ค่ะ
อยู่ในชุมชนบ้านถุงทองเขตเทศบาลนครแม่สอด
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นี่นะคะ
ตำรวจสพแม่สอดกับกู้ภัยไปช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่าลูกที่ถูกทำร้ายเนี่ยสี่คน
เป็นพ่อลูกแท้นะทำร้ายลูกแท้ของตัวเองนะ
เนี่ยค่ะก็ชุมชนนี้มีทั้งคนไทยคนต่างด้าวอยู่กันเยอะนะคะ
เสียงเด็กเนี่ยร้องออกมาจากในบ้านพอเข้าไปเนี่ย
เด็กตั้งสี่คนเด็กผู้ชายอายุสิบขวบตามตัวเนี่ยโอ้โห
รอยช้ำทั้งตัว เด็กผู้หญิงแปดขวบหัวแตกค่ะ
ตามตัวก็มีรอยช้ำเต็มไปหมด แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอายุสามขวบ
ขวบเองรอยช้ำเต็มตัวเหมือนกัน
เด็กผู้หญิงเจ็ดเดือนโชคดีโชคดีที่เพื่อนบ้านช่วยออกมาได้ทัน
คือเด็กทั้งสี่คนนี้นะคะอยู่กับนายอ่องถวยไม่มีนามสกุล
เป็นชาวพม่าอายุสี่สิบสองปีเป็นพ่อแท้ด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวเด็กไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตัวนายอ่องถวยเนี่ยพฤติกรรมคือไม่ทำงาน กินแต่เหล้า เมาอารวาส
ทำร้ายร่างกายลูกเมียเป็นประจำสองสามวันก่อนเมียทนไม่ไหวหนีออกจากบ้าน
ลูก ก็อยู่กับนายอ่องถวยอยู่กับพ่อแต่พอพ่อเมาทำร้ายลูกประชดเมียไปอีก
อาชีพกินเหล้า แล้วก็ตี กินเหล้า อาชีพกินเหล้า มันปกติมันเคยตีลูกมันไหม ตีทุกวัน โอ้ตีทุกวันอะตอน มันก็ตี

บ้านกลัวครับกลัว กลัว

เออเนี่ยชาวบ้านบอกพ่อมีอาชีพกินเหล้า

เออคือกินเหล้าทุกวันงานการไม่ทำ
เพื่อนบ้านบอกกลัวมากไม่กล้าเข้าไปช่วยไม่กล้าเข้าไปห้าม

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยังเมาอยู่เลย
พูดจาวกวนปฏิเสธโน่นปฏิเสธ
นี่นี่ค่ะคือตัวพ่อที่นั่งยองอยู่นะคะ

แผลที่ตัวลูกคือลูกไปวิ่งสนเอง

เด็กผู้หญิงวัยแปดขวบหัวแตกอะ
ก็อ้างว่าตัวเองอุ้ม
ลูกหลุดมือหัวกระแทกพื้น

แต่สุดท้ายถามไปถามมาก็รับสารภาพ
ว่าทำร้ายร่างกายลูกจริง
สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหว
เกือบจะโดนลุมประชาธรรมนะ
ก็รีบนำตัวพ่อออกจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายล่ะค่ะ

ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นลูกตัวเองจะทำร้ายนะครับ